เพราะว่าจู่นะครับบนท้องฟ้านะครับ
ก็มีวัตถุลนลงมาที่หลังคาบ้านของเขา

ประชากรบนโลกใบนี้นะครับ เจ็ดพันสามร้อย ล้านคนบนโลกใบนี้นะ

ไม่เป็นครับผมดังโครมเลยคือนึกว่าคนยิงหนังติ๊กใส่บ้าน
คือเขาคิดว่าแบบเป็นพวกอุกาบาทอะไรอย่างนี้หรอ?

ตกใส่หลังคาบ้านเกิดที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับ

นายกิจสดาทองเดือนเจ้าของบ้านได้นำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โพสต์ลงโซเชียลบอกผู้สื่อข่าว
ในช่วงเวลาประมาณสิบโมงเช้า

ได้ยินเสียงคล้ายวัตถุตกถูกหลังคาบ้าน

โอ้ เดี๋ยวก่อนนะเสียงปุ๊นี่ดูไม่ใช่แบบ
เสียงโป้ง เออนะครับ

นะครับใครมารบกวนมายิงที่ไหนได้ครับ

ไปจุดนะเห็นสีดำตกอยู่กระจัดกระจาย
หยิบขึ้นมาดูแต่จับไม่ได้เพราะร้อนมาก

ก็ได้นำไปเปรียบเทียบหาข้อมูลเสิร์ชในอินเตอร์เน็ตหาข้อมูล

จากนั้นผู้สื่อข่าวก็นำตัวอย่างไปที่

สาขาวิชาเทคโนโลยีธรณี

เพื่อหารักษณะและประเภท
ของหินปริศนานี้อย่างละเอียดต่อไปนะครับ

ไปถึงบ้านไหนบ้านนั้นโชคดีนะครับ

บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก หมู่ สอง บ้านต้น